มาดูข่าวคราวที่เป็นอุทาหรณ์
เกี่ยวกับการชาร์จโทรศัพท์มือถือเอาไว้
ใกล้กับเตียงนอนหัวเตียงอย่างนี้ค่ะ
บางทีเป็นนะจะนอนแล้วแบบแบตโทรศัพท์หมดชาร์จไว้ดีกว่า

ก็แบบเวลาเราตั้งนาฬิกาปลุกกับโทรศัพท์ใช่ไหม

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีพระลูกวัดวัดป่าวังพิกุณฑอง

ชาร์จโทรศัพท์มือถือเอาไว้ในกุฏินะคะ

ลักษณะมือขวายังคาอยู่ที่โทรศัพท์อยู่เลยอะ

พระแสงชัยสุพักดีอายุห้าสิบปี
เป็นพระลูกวัดวัดป่าวังพิกุณฑอง

อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนอนคว่ำหน้ามรณภาพอยู่ค่ะ
พื้นข้างเตียงนอนภายในกุฏิวัด
มือขวาติดอยู่กับปลั๊กไฟที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือทิ้งเอาไว้

ตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรได้รับแจ้งเหตุเมื่อช่วงเช้านะคะ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไร

ก็มีแค่พระแสงชัยนอนมรณภาพอยู่บนพื้น
พระลูกวัดที่พบศพคือพระไพรสนสุพักดีค่ะ
เป็นคนพบศพคนแรกนะคะ
เล่าให้ฟังว่าตอนเช้าก็ไปเรียกพระแสงชัยเป็นพระพี่ชาย

เรียกกี่ครั้งก็ไม่ตอบเงียบตลอดเลย

เห็นพระแสงชัยนอนอยู่กับพื้น

สาเหตุเนี่ยเบื้องต้นตำรวจคาดว่า
เกิดจากพระแสงชัยชาร์จโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้
แล้วไปจับโทรศัพท์มือถือ
หรืออาจจะไปถูกรูปลั๊กไฟ
แล้วไฟช็อตมรณภาพ

มือของท่านเนี่ยยังคาอยู่ไง
ลักษณะการเสียชีวิตมือยังคาอยู่ที่ปลั๊กไฟ

ตำรวจก็ได้ให้อาสาสมัครกู้ภัยสว่างกำแพงเพชร
นำศพส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการมรณภาพ